อะไรที่ชาวบ้านทุกข์ อะไรที่ชาวบ้านเดือดร้อนร้องเข้ามาเราก็ประสานหน่วยงานที่ เกี่ยวข้องให้ไปแก้ไข เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยค่ะพาไปที่พังงาคือชาวบ้านเขาร้องมาแบบนี้ว่าโป๊ะเนี่ยที่พังงาเนี่ยนะคะมันเป็นท่าเทียบเรือบ้านท่าด่านมันน่าจะมาปรับปรุงมาซ่อมแซมไหมนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาตรงนี้แล้วดูสภาครับครับ อืม พสิคะก็เลย
กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ ทีนี้ล่าสุดค่ะทางอบจพังงาเนี่ยนะก็เร่งดำเนินการก่อสร้างซ่อมแซมแล้วนะคะ โดยชาวบ้านตำบลเกาะปัญญีที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงาเนี่ยร้องทีมข่าวมาหลายรอบแล้ว เรื่องความเดือดร้อน คือเขาขึ้นลงท่าเทียบเรือท่าด่านเนี่ยไม่สะดวก แล้วกลัวว่าจะเกิดอันตราย ทีนี้ค่ะทางด้านรองนายกอบจพังงา ก็คือนายกรองนายกสมคิดแซ่อ๋อง บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอบจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ ประกาศหาผู้รับจ้างให้มาก่อสร้างประกาศต้องสอง
คนมาประมูลเลยอบจพังงาก็เลยต้องเรียกผู้รับเหมาให้มารู้ถึงรายละเอียดต่างๆตามระเบียบข้อบังคับของทางราชการทีนี้แหละถึงมีบริษัทเข้ามารับดำเนินการก่อสร้างวงเงินเนี่ยคือสี่ล้านบาทแล้วตามสัญญาบอกว่าจะก่อสร้างเสร็จในระยะระยะเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบวันค่ะ

เอาฟังตัวแทนหน่วยงานแล้วทีนี้มาดูที่ชาวบ้านบ้างนะคะ ชาวบ้านเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเดือดร้อน เพราะว่าการขึ้นลงท่าเทียบเรือมันไม่ได้มาตรฐาน
ก็เลยกลัวว่าจะเกิดอันตรายเพราะว่าโป๊ะตรงนี้ค่ะถือว่าเป็นพื้นที่ลงเรือที่เขาใช้สัญจรกันไปอ่าวพังงา
ไม่ว่าจะเป็นไปเกาะยาวเกาะพังเกาะปัญญีแล้วก็อ่าวพังงา นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเยอะเลย ใช้บริการเยอะ แต่พอเห็นว่ามีการก่อสร้างโป๊ะท่าเทียบเรือเนี่ยนะคะ
ก็รู้สึกพอใจในการแก้ไขปัญหา พอชาวบ้านเขาเห็นว่าเออก่อสร้างแล้ว ชาวบ้านเขาก็ดีใจอะค่ะเขาบอกว่ารอนะ เดี๋ยวรอมาใช้บริการจะได้สบายใจไม่เกิด อุบัติเหตุนะคะ ครับครับ